โปรเจกต์ต่อไปของสมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะครับที่เคยทำมาก่อนแล้ว
ปีสองก็ยังคัดเลือกกันต่อสำหรับโปรเจคที่หานักวอเล็กบอลตัวสูงครับ
เจกต์นี้นะครับก็มีการพูดคุยกันแล้วก็เริ่มอย่างเป็นทางการมาต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งครั้งนี้ ปีสองเนี่ยมีนักกีฬามากว่า แปดสิบ คนนะครับ
ตัวแทนในการคัดก็มีคณะกรรมการอยู่นั้นคือ
โค้ชด่วนครับดันัยศรีวัชระเมธากุลนักฝึกสอนทีมวอเล็กบอลหญิงแล้วก็ ทีมชายนะครับ
ก็เริ่มจากการวัดส่วนสูงก่อนครับใครที่สูงไม่ถึงตัดสิทธิ์ทันที
แต่ก็มีหลายคนนะครับที่รู้ว่าตัวเองสูงไม่ถึงตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้เดินทางมา
เพราะว่าอยากจะมีความฝันในการเป็นนักวอลเล่ทีมชาตินะครับ
ส่วนใครที่สูงถึงตามหลักเกณฑ์ก็จะไปทดสอบ สมรรถภาพนะครับทางกายในวันถัดไป
เรืออากาศโทชาลิตวงประเสริฐครับนายกกิตติมศักดิ์สมาคมกีฬาวอลเลย์บอล
ก็บอกนะครับว่าโครงการเยาวชนคนของชาติเป็นหนึ่งในแผนที่ต้องการที่จะพัฒนาทีมวอเล็กบอล
ชายและก็หญิงทั้งในร่มแล้วก็ชายหาดไปสู่ระดับโลก
ซึ่งส่วนใหญ่ทีมชั้นนำของนักกีฬา ทั่วโลกนะครับมีความสูง สอง เมตรขึ้น
ดังนั้นโครงการนี้จะเน้นเด็กที่สูงเป็นหลักก่อนคาดว่าภายในสามปี
จะขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติในอนาคตครับ
สำหรับโครงการเยาวชนคนของชาตินะครับ ที่ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเนี่ยนะครับ
ก็เป็นโครงการที่เราเคยทำนะครับ สมัยที่เราสร้างทีมหญิงนะฮะ
ก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับ ในขณะนี้เนี่ยสมาคมมีงบประมาณนะครับ
พอที่เราจะสร้างเด็กรุ่นใหม่
คนที่ไม่ติดตอนนี้เนี่ยนะครับ
ก็กลับไปพัฒนาฝีมือตัวเอง นะฮะ
อยากจะมาทดสอบเมื่อไหร่ก็มานะครับ
หรือในโอกาสที่เราเปิดคัดตัวทีมชาติ

ก็กลับเข้ามาร่วมการคัดตัวได้
ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับที่หลายคนสงสัยว่า

ดังนั้นหลักเกณฑ์นะครับคนที่สูงเนี่ย

ก็จะนำนักกีฬาพวกนี้นะครับมาฝึกฝนแล้วก็เสริมเทคนิครวมถึงวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าไปด้วยครับ